ตำรวจ แปด นายนะฮะที่ถูกออกหมายจับหลังจากเข้าไปเกี่ยวโยงพัวพันกับเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
ล่าสุดนั้นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับว่าจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่นะครับ
โดยทางพลตำรวจโทอาชยนไกรทองครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดถึงกรณีตำรวจไปเกี่ยวโยงกับคดีพนันออนไลน์เนี่ย
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
มีคำสั่งให้เจรตำรวจครับดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงควบคู่ไปด้วยนะฮะ
ส่วนตำรวจทั้งแปดนายที่ถูกออกหมายจับนั้นจะมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนไหม
ก็ต้องรอการรายงานจากพนักงานสอบสวนอีกครั้งครับ
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้เรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเข้ามาพบแต่อย่างใดครับ

แต่งตั้งผบตรคนใหม่
วันพรุ่งนี้ครับก็ตามกำหนดเดิมเลยนะฮะ
ไม่ได้มีคำสั่งเลื่อนการประชุม
ตามที่มีกระแสข่าวแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็น่าจับตานะ
ในส่วนของผบตรคนใหม่นะครับโดยประธานกตรนั้นก็คือนายกรัฐมนตรี
จะต้องนั่งหัวโต๊ะในการประชุมแล้วก็มีการพิจารณาเรื่องของการแต่งตั้งผบตร.
แคนดิเดตสี่คนที่เป็นรองผบตรจะเป็นใครนะฮะรอติดตามวันพรุ่งนี้นะ